คุณผู้ชมไปดูงานบวชงานบวชที่ขอนแก่นที่นี้เนี่ย
คือตัวเจ้าภาพเนี่ยรู้จักคนเยอะ ก็มีเพื่อนหลายกลุ่ม อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้หลายกลุ่มที่มาดันมีเรื่องกัน อ้าว
มือซ้ายอะไรอะ ปืนใช่ไหมอ่าที่วงวงนั่นปืนนะคุณผู้ชมฮะ ปืน
แล้วคนถือคืออศ อาสารักษาดินแดนอะ โอ้โห
ชาวบ้านเขาก็ตกใจกันสินี่งานบวชแท้เลยถ่ายไว้ได้ครับ
นี่คืองานบวชในอำเภอโคกโพชัยที่ขอนแก่น เสื้อขาวเนี่ยนี่ปืนอยู่นี่
เป็นกลุ่มอศในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นครับเดินอยู่กลางถนน

เขาทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

จะเห็นว่าอศก็มากันหลายคนนะ
แล้วทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าภาพงานบวชครับ
มีชกต่อยกันชุลมุนจนคนเจ็บไป หกถึงเจ็ด คนเนี่ย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบ้านของหนึ่งในคนเจ็บครับ
ไปคุยกับน้องตูมตามธนวิทย์อายุยี่สิบสองปี
ตูมตามเนี่ยบาดเจ็บจากการโดนทำร้ายนะ
แล้วก็มีรอยแดงอยู่หน้าผากคุณผู้ชม
แล้วก็มีรอยเย็บที่หัวด้วยเดี๋ยวจะเห็นว่าหัวแตกไป
ตูมตามเล่าให้ฟังนะโอ้พี่
เรื่องนี้มัน เกิดขึ้นวันพุธที่ผ่าน มาตอน เย็นๆ ผมไป ร่วมงานบวช ของเพื่อน ชี้หน้าว่าจะในกระเป๋าเมื่อกี้ ปืนอะไรนะครับ แล้วท้อง ท้อง
กำลังสนุกเลยพี่ เต้นอยู่หน้ารถแห่ ร้องใส่ อะไรครับผมก็เลยร้อง
ผมมาไปเห็นไอ้กลุ่มอศเนี่ยนะรุมทำร้ายเพื่อนอยู่ผมก็ลุกไปดูดิ
จังหวะนั้นมีหนึ่งในกลุ่มอสวิ่งมาชี้หน้าผม

หลังจากนั้นไอ้อศก็ปรีเข้ามาทำร้ายผมเลย
เอาขวดตีหัวผมหัวแตกเลยเนี่ยเย็บไปสองเข็ม
เฮ้ยตูมตาม แล้วทำไมทำไมมีเรื่องอะไรกันอะ
ตูมตามบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เคยรู้จัก
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มอศกลุ่มนี้มาก่อนเลย
แต่ผมรู้อย่างนี้พี่ กลุ่มอสกลุ่มนี้
ไม่ได้มาดูแลงานนะแค่มาร่วมงานเฉย
เป็นเพื่อนกับเจ้าภาพงานบวช
แต่หลังเกิดเรื่องนะตูมตามก็ไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชมฮะ
แล้วตูมตามบอกด้วยไม่มีไกล่เกลี่ยนะพี่ไอ้เรื่องนี้
ผมเอาเรื่องถึงที่สุดเลยนอกจากตูมตามที่เจ็บแล้ว
ยังมีผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อเหตุของกลุ่มอส.
ก็คือเจ้าภาพเจ้าภาพที่จ้างรถแห่มาคุณผู้ชม
จ้างเครื่องเสียงมาอย่างพี่สวรรคครับ
เล่าให้ฟังว่าหลังเสร็จพิธีแห่นาคเข้าโบสถ์ก็เอารถแห่มามาเล่นเพลง
กำลังสนุกสนานกับชาวบ้านเลยจนกระทั่งเพื่อนนาคที่เป็นกลุ่มอศ.
มาวุ่นวายมาป่วนงาน ในฐานะที่พี่สวรักษ์เป็นเจ้าภาพจัดงาน
พี่เขาบอกนะ ค่าจ้างรถแห่เนี่ยสองหมื่นหกพัน ต้องจ่ายมานะ ค่ะ
เพราะก่อนเริ่มงานพี่เขาประกาศบนเวทีให้ทุกคนได้ยินทั่วถึงกันว่า
ใครทำงานล่มนะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด

ยืนยันว่าจะเรียกค่าเสียหายแบบไม่ไกล่เกลี่ยด้วยครับ
และพี่สาวลักษณ์ก็ฝากไปถึงต้นสังกัดของอสกลุ่มนี้ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดเลย
ในส่วนของคดีเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจสภโคกโพชัยก็บอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครครับอยู่ระหว่างการสอบสวนของทางตำรวจ
ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะฟังความทางฝั่ง อสก่อน อืม
ว่าไม่รู้โดนยั่วยุอะไรก่อนหรือไม่อย่างไรนะฮะ